คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงตลบม่านการเมืองนะครับ
วันนี้เราวิเคราะห์กันต่อเลยกับเรื่องที่คุณอริยาได้บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
ถึงแม้ว่าสองพักใหญ่จะออกมาบอกว่าเขาไม่รับร่างธรรมนุนก็ตาม
แต่ว่ายังมีบางพักเขาเลี่ยงคำว่าไม่รับไปใช้คำว่าไม่เห็นด้วยแทน
สุดท้ายแล้วในชั้นของการทำประชามติเรื่องนี้จะผ่านความเห็นชอบจากเสียงส่วนใหญ่
ติดตามการวิเคราะห์ในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ
วันนี้เรามาในสไตล์สบายๆนะคะ ให้กับสมกับวันขึ้นปีใหม่ไทย
แต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนพอสมควร ก็มาถึงอุณหภูมิการเมืองเอง
หลังจากนี้ไปค่ะพี่โมดคะพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็เริ่มแสดงจุดยืนค่อนข้างชัดเจนแล้ว
แต่บางพรรคก็ยังแทงกั๊กเล็กน้อย
มีความสุขกันไปทั่วแล้ว วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มละนะ กลับมาสู่ การเมือง
โลกความเป็นจริงละ โลกของเอ่อ ซึ่งต้องเดินหน้าต่อไปนะครับค่ะ
แล้วก็คงจะเดินหน้า กัน เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
มาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
เรียกว่าทุกพรรคการเมือง นะ ไม่ว่าพรรคใหญ่พรรคเล็กพรรคขนาดกลางนะ
ต่างแสดงจุดยืนของตัวเอง นะให้เห็นกันชัดเจนนะครับ ค่ะ
แน่นอนพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ตีตั๋วจองล่วงหน้ามานานแล้วนะครับ
ว่ายังไงเสียรัฐธรรมนูญ ฉบับของอาจารย์มีชัยนี่ไม่ว่าจะออกมาแบบไหน
จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมมีการ ให้มีแสดงประชามติเพิ่มหรือไม่

ร่างเข้ามาทั้งหมดเนี่ย ไม่รับแน่นอน อ่า ค่ะ
แต่ไม่รับเนี่ยไอ้การจะไปรณรงค์เนี่ยก็คงจะ ยัง อยู่ในขั้นตอนที่

ความคิดเห็นออกไปว่า ยังไงยังไงเสียก็ไม่เห็นด้วย นะครับ ค่ะ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ยก็ยังเหมือนกับว่า
ยังแทงกั๊กอยู่นะครับว่าตกลงว่าจะเอาหรือไม่เอา
รัฐมนูลเนี่ยแต่ดูจากภาพรวมมาหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
พักนี้อาจจะมองดูว่ามันไม่ได้เป็นเอกภาพมากมายนักนะครับ
แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ชี้ว่ายังไงไงเสียเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย

ประกาศชัดเจนว่ายังไงก็ไปลงเลือกตั้ง
จะไม่มีเข้าไปร่วมโอโอเคไปเป็น

ยังไงไงซิก็พักนี้เนี่ย

ของท่านบรรหารศิลปอาชาเนี่ยครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย ฟันธงชัดเจนนะฮะ ไม่มีอ้อมค้อม นะฮะ ค่ะ ค่ะ
ว่า รับได้นะครับพร้อมที่จะลงเลือกตั้งนะฮะ แถมยังสำทับด้วยว่า
ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยประชามติเนี่ย มันอาจจะมีอะไรอะไรที่มันดูเดือดมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะฮะ ค่ะค่ะ ฝากวิเคราะห์หน่อย

คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ก็ได้ บอกออกมาเป็นทางการแล้ว หลังจาก ต่อปากต่อคำกับ พลเอกประยุทธ์นิดหน่อย นะฮะ ว่าไม่เคยพูดเลยว่าจะไม่ลงเลือกตั้ง ค่ะ
แล้วก็ ที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่ว่าจะไปลงเรือลำเดียวหรือจับมือกันกับ พรรคเพื่อไทย เพื่อไทยค่ะ
อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นชัดว่าเต็มที่ประชาธิปัตย์ก็งดออกเสียง
ก็ขอเอาความเท่ในจุดยืนไว้หน่อย
เพราะว่านักการเมืองต้องมีจุดยืนประชาธิปไตย
ส่วนในในเรื่องของความเป็นทางการที่รับออกมาแน่นอนเลยก็

ผมว่าการประกอบการตัดสินใจที่หนักแน่นก็คือ
ว่าถ้าไม่ผ่านประชามติ
จะไม่ใช้รับนูลฉบับไหนทั้งสิ้น
คอสชจะร่างเองแล้วประกาศใช้เลย
อดีตนายกบรรหารหรือพี่บรรหารของเราเนี่ย
ก็เลยออกมาเลยว่าเออถ้าไม่ผ่านนะ

ถ้าไม่ผ่านนะมันจะเจอหนักกว่านะ
เพราะฉะนั้นผ่านๆแล้วไปเลือกตั้งเถอะ
สมรภูมิเลือกตั้งเนี่ยเป็นของพวกพักการเมืองพวกนักเลือกตั้งอยู่แล้วครับ

จริงแล้วในความเห็นของผมคิดว่า
ประชามติครั้งนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย
ไม่ได้มีความหมายอะไรมันมีเลือกตั้งอยู่แล้ว
นี่คือคำมั่นสัญญาของพลเอกประยุทธ์นะครับ
จะเลือกตั้งโดยรัฐมนูลที่ผ่านประชามติ
หรือจะเลือกตั้งโดยรัฐมนูลฉบับประยุทธ์
ก็คือการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจอะไรมากเลยว่ารัฐธรรมนูญนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน
แต่ว่าเพื่อให้กระบวนการทางการเมืองเดินไปได้
มาใส่ใจว่าคนจะไปลงประชามติมากน้อยแค่ไหน
ถ้าคนไปลงประชามติมากน้อยเนี่ยนะครับ

คงจะมีคนอยู่จำนวนหนึ่งที่โอ๊ยปวดหัวกับการเมือง
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรยังไงนะครับ
ตอนนี้ขอให้ช่วยกันเร่งรัดว่า

จะออกยัง ไงจะรับหรือจะไม่รับก็เป็นดุลพินิจของแต่ละคนไป นะครับ ค่ะ อือ ฮึ
ขอให้ไปลงประชามติกันให้มันมีจำนวนสัดส่วนเสียงที่อ้างอิงได้ว่านี่คือเสียงของคนไทยที่แท้จริง
แต่ผลอะไรออกมาแล้วเนี่ยนะมันไม่ได้มีความหมายยิ่งใหญ่อะไรมากมายนักหรอกนะครับ
ยิ่งเป็นประชามติที่มีคำถามพ่วงข้างด้วยแล้วเนี่ย มันยิ่งเลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับ
ก็รอดูอดใจรอให้ผ่านเวลาประชามติ ผ่านเวลาไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ค่ะ
นักเลือกตั้งทั้งหลายเตรียมตัวเถอะครับได้เลือกตั้งแน่
เพราะผมเชื่อว่า คนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยคงไม่ผิดสัญญากับประชาชนนะครับ ค่ะค่ะอืม
การรณรงค์ของปี ห้าสิบ นี่ว่า โอ้โห คนค่อนข้างที่จะตื่นตัว แล้วยังออกมาใช้สิทธิ์แค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เกินครึ่งหนึ่งนิดเดียว แล้วรอบนี้ไม่ให้รณรงค์ด้วย
แสดงความคิดเห็นก็เหมือนงึมงึมงำงำห้ามแสดงออกในลักษณะตรงกันข้ามมันจะยังไงคะพี่?
อย่าลืมนะ ตั้งแต่ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบมาถึงเนี่ย ค่ะ
การเมืองนี่มันเปลี่ยนแปลงมากประชาชนได้เรียนรู้การเมืองค่อนข้างมากนะ
โดยเฉพาะการชุมนุมของ แต่ละฝ่ายเนี่ย มันก็ทำให้ ชาวบ้านหรืออะไรได้เรียนรู้ทางการเมืองแบบ
มันก็อยู่ที่ว่าไอ้ฝ่ายการเมืองฝ่ายที่ตรงข้าม เขาจะทำยังไงจะคิดยังไง
เพลินว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นเรื่องของการ เล่นเหลี่ยมทางการเมือง
แล้วก็ใช้เป็นเงื่อนไขเพื่อจะต่อสู้กันแค่นั้นเองนะ
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าหาก ฝ่ายการเมืองเนี่ยเล่นแรงนะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
อันนี้ก็เป็นตัวขู่วันหนึ่งของคอสชนะที่
ด้วยการใช้วิธีความรุนแรงเนี่ย
มันก็อาจจะไม่ต้อง ไม่ได้ลงประชามติเลย
แล้วว่าโดยสามประสานเนี่ยประวิตร ประยุทธ์แล้วก็ผบทบ.

ตอนนี้รู้สึกเขาค่อนข้างจะสามัคคีกันดี
แล้วก็ในน้ำหนักที่ออกมามาปรามหรือมาอะไรเนี่ย

เต็มหน่อยเต็มมากกว่าที่ผ่านมา
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังให้ความมั่นใจอะไรไม่ได้ว่า

กระบวนท่าที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกัน
มันจะทำให้เกิดกระแสอึดอัดหรือตีกลับมาได้ไหมคะ อาทร อืมอืมอืม
ก็มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ
ขอสชที่เขาต้องรับผิดชอบสถานการณ์อยู่

เขาจะปล่อยให้มีการจุดไฟ ขึ้นขยายกองขึ้นไม่ได้เด็ดขาด
ก็ไปเห็นเราเห็นชัดเจนแล้วกับมาตรการคุมเข้มของเขาต่างๆเนี่ยนะ
ก็ความแรงเต็มพิกัดของอำนาจนั้น มันก็เป็นมีดสองคมเหมือนกัน
เพราะว่ายิ่งกดทับมันก็ยิ่งมีแรงที่จะปะทุ

แต่ผมกลัวผลข้างเคียงในเรื่องของการใช้อำนาจนี่ด้วยนะครับ
เพราะว่า ผู้นำอำนาจไปปฏิบัติเนี่ย ไปใช้เนี่ย
ไม่ว่าจะมั่นใจในอำนาจขนาดไหนเนี่ย
เส้นแบ่งมันบางเหลือเกินนะ กับการใช้อำนาจ ด้วยความถูกต้อง
กับใช้อำนาจไปเละเล็มผลประโยชน์อะไรไปด้วยเนี่ย
อันนี้มันจะกัดกร่อนเสถียรภาพ
ของอำนาจพิเศษ

เพราะว่าตอนนี้ก็ชักจะได้ยินคนบ่นเหมือนกันว่า

เพราะฉะนั้นก็ขอฝากท่านผู้หลักผู้ใหญ่
ที่จะมุ่งคุมเข้มแต่สถานการณ์นี้
ก็ระวังผลข้างเคียงข้างเคียงนะฮะของการใช้อำนาจเต็มพิกัด
กำลังจะบอกว่าอะไรเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้าง
อืม อันนี้นะ

เขาคงจะปล่อยให้มีการจุดไฟ

ไม่ได้ตัดไฟแต่ต้นลมนี่

ก็ต้องต้องรู้สภาวะ ว่าว่าว่า มัน สุ่มเสี่ยง

ด้านความมั่นคงด้านความขัดแย้งที่มันปะทุกลุ่น
ที่เขาระแวดระวังอยู่

โดยเฉพาะท่านนายกเองเนี่ยนะก็เชื่อมั่น

ว่าประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ที่พูดออกตลอดเวลาในระยะหลังเดียว

สนับสนุนมากกว่าทุกพักการเมืองด้วย

ก็เพราะว่าพักการเมืองเนี่ยแต่ละพักแต่ละพักเนี่ย

พอเขาเข้ามาเนี่ยนะฮะที่เชื่อว่าประชาชนเนี่ย
เพราะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย

หมดเลยถ้าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้

ก็เลยทำให้คอสชและท่านนายกเนี่ยเชื่อมั่น

ฉะนั้นการตัดสินใจการวาง รูปแบบ

การจัดการเบ็ดเสร็จทั้งหลายแหล่เนี่ย

คนก็เลยต้องการว่าน่าจะทำต่อไปซะอีกหน่อย

ไม่ต้องวุ่นวายปวดหัวกับการเมืองเนี่ยนะ

เพื่อสนองความต้องการของคนบางส่วนเหมือนกัน

ในฐานะคนที่จะพยายามมองอนาคต

ก่อนถึงปี สองห้าหกศูนย์ มันจะเกิดสถานการณ์อะไร
ไม่ควรเลือกตั้งก็ได้ นะครับก็ต้องทำใจไว้ว่า
ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
แต่สำหรับนักเลือกตั้งแล้วยังไงก็อยากไปเลือกตั้งแน่อยู่
เอาแน่นอนเลยมันเลยเขาไม่มีเวทีเลย
อยู่ข้างนอกก็อดอยากปากแห้ง
แต่ว่านักการเมืองมันวิญญาณก็คือต้องอยู่ในสนาม

แม้ว่าจะรู้ว่าเลือกตั้งไปแล้วก็จะต้องมาเป็นฝ่ายค้านก็เถ

เพราะว่าเขาอยู่ในในสนามเขาได้เปรียบมากกว่าใช่ไหม

แต่ว่าผมเอ่อเรื่องเอ่อ
อีกสามเดือนกว่าจะไปถึงประชามติเนี่ยค่ะ
ผมไม่กลัวว่าความรุนแรงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากทางแนวของนป
ผมกลัวไอ้ความผลข้างเคียงของอำนาจใช้อำนาจที่ผมห่วง
เมื่อกี้มากกว่า มันมันจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้เนี่ย
ที่ไม่ห่วงทางด้านเพื่อไทยแล้วก็นปชเนี่ย
เพราะว่าผมจับสัญญาณจากอดีตนายกยิ่งรัก
ค่ะ เดินสายแล้ว นะครับ เขาไม่ให้ความเห็นเลยเรื่องรัฐธรรมนูญ
รักษาฐานคะแนนรักษาความนิยม เพื่อพร้อมในสนามเลือกตั้งอย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้นการแสดงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยหรือ
นปชเนี่ยเขาต้องแสดงจุดยืนประชาธิปไตยอย่าง
แน่นเหนียวแน่นอนอยู่แล้วแต่ในทางปฏิบัติจริง
โดยพฤตินัยเนี่ยไม่ขวางประชามติเต็มที่หรอกครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป